แก้วก็เป็นเรื่องเครือญาติครอบครัวตีกันเหมือนกันนะคะ
คราวนี้มีคนตายด้วยแล้วโอ้โหที่มันน่าเศร้าคือ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาภรรยาคนตาย
แล้วก็ลูกตัวเล็กทั้งสองคนนะคะ
เรื่องราวคือเป็นคู่เขยกันคนตายเนี่ยเป็นเขยกลาง
คนก่อเหตุเป็นเขยเล็กทะเลาะกันมานานแล้วค่ะ
จนกระทั่งเขยกลางเนี่ยต้องย้ายออกไปอยู่บ้านอื่นเลย
เพราะไม่อยากจะกระทบกระทั่งกันแต่สุดท้ายนะคะ
วันเกิดเหตุก็มีเรื่องมีราวกันจนถูกแทงตาย
แล้วตอนแรกที่กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุไปถึงเนี่ย
เขาไม่รู้จะตามหาญาติจากไหนถึงขั้นต้องประกาศทางเฟซบุ๊กอะค่ะ
คือโพสต์ภาพผู้ตายลงในเฟซบุ๊คบอกว่าเนี่ย
ตามหาญาตินายพัทรภูมินาคขมิ้นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านคือตามนี้ตามนี้
เขาเสียชีวิตแล้วจากการถูกทำร้ายร่างกาย
ร่างอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจังหวัดสะแก้ว
ใครที่รู้จักหรือเป็นญาติติดต่อกลับมาที่เพจหน่วยกู้ภัยสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบด้วย
ไปสิบหกชั่วโมงนะคะพี่สาวคนตายมาแสดงตัวแล้วก็ติดต่อไปที่เพจค่ะ
เราก็ส่งทีมข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุนะคะที่อำเภอเมืองสะแก้ว
คุยกับพี่สาวคนตายเนี่ยค่ะเธอเล่าบอกว่า
น้องชายแต่งงานอยู่กินกับภรรยามีลูกด้วยกันสองคน
กระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงเย็นน้องชายไปทะเลาะมีปากเสียงกับนายโจ้
น้องเธอชื่อกิมเล้งอายุยี่สิบสามปี
ทะเลาะกับนายโจ้ที่เป็นเขยเล็กของบ้านฝั่งภรรยานี่แหละอายุยี่สิบสองปี
คือที่ทะเลาะกันเนี่ยจริงบาดหมากันมาประมาณนึงแล้วแหละ
จนกระทั่งวันนั้นน่ะน้องชายก็เลยเหมือนกับฝากเมียในโจ้อะ
เท่านั้นแหละโจ้มาเลยโจ้ก็เลยมาแล้วบอกเออยังไงมาดิตัวตัว
หลายครั้งจนเขาตาย

พี่เมียของคนตายเองก็เล่าเหมือนกันนะคะว่า

โจ้คนก่อเหตุที่เป็นเขยคนเล็กของบ้านเนี่ยนะ
ขับรถมากับน้องสาวเธอซึ่งก็คือเมียในโจ้อะนะ
เพื่อไปหาพี่สาวครับ
คือเรื่องของเรื่องคือน้องสาวจะเอาของไปให้พี่สาว

และพี่สาวก็อยู่กับผัวซึ่งผัวของทั้งคู่ไม่ถูกกัน
นึกออกไหมก็พาไปเสร็จก็เลยมีปากเสียงชกต่อยกัน
แล้วโจ้ก็หยิบเหล็กขูดชาร์ปไปแทงเขยคนกลางหลายแผลเลย
ขนาดเธอที่อยู่ในเหตุการณ์เธอเป็นพี่สาวเมีย

วิ่งไปห้ามบอกโจ้โจ้หยุดเดี๋ยวนี้

พี่เมียคนนี้โดนแทงแขนซ้ายเย็บไปเจ็ดเข็มอะค่ะ

ก็รู้อยู่ว่าโจ้ใจคอโหดเยี่ยมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
แต่ใครจะไปคิดว่าถึงขั้นจะฆ่าคนในครอบครัวได้ขนาดนี้

ไอ้โจ้มันแทงหน้าอกของไอ้เล้งแล้ว

ครั้งแรกหนูคิดว่ามันแทงแค่แผลเดียว
แต่ทีนี้นี่รอบหลังเลยแทง
เข้าหัวหัวใจปอดแตก
คือพี่เมียบอกเลยว่าอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับโจ้ให้ถึงที่สุดนะคะ

สอบส่วนเบื้องต้นโจ้บอกว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวค่ะ

แต่ตำรวจไม่เชื่อนะคะเพราะอะไร
เพราะว่าแผลบนศพอย่างที่บอก
แทงครั้งแรกมันก็ตัดคั่วหัวใจแล้ว
แล้วแทงที่เดิมซ้ำๆหลายๆครั้งอะ
คุณว่าการป้องกันตัวมันต้องแทงเยอะขนาดนั้นไหม
ตำรวจบอกว่าขอแจ้งข้อหาเลยแล้วกัน

และพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ส่งฝากขังศาลไปเลยนะคะ
ส่วนศพของคนตายนะคะครอบครัวก็รับศพที่สะแก้ว
แล้วก็นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดคลองบางไผ่
ที่จังหวัดระยองที่อำเภอบ้านฉางอะค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับภรรยาของคนตาย
เธอก็บอกว่าเธอเห็นทุกอย่าง

วินาทีสุดท้ายของลมหายใจสามีเธอ
เธอบอกว่านายโจ้อะสามีน้องสาวเธออะ
ชอบพูดจาเหน็บแนมสามีเธอเป็นประจำ
จนเธอต้องย้ายออกจากบ้าน
เพราะว่ามันไม่อยากกระทบกระทั่งกันแล้ว
กับสามีและลูกสองคนย้ายออกมาเลย

แล้ววันเกิดเหตุน้องสาวจะเอาของมาให้เธอ
ก็ไม่เข้าใจว่าพาผัวมาด้วยทำไม
ตอนเจอหน้ากันเธอยังพูดกับน้องเลยว่า
ก็รู้อยู่ว่าผัวฉันเนี่ยกับผัวเธอ ไม่ ถูกกันไม่ ถูกกัน
ก็รู้อยู่ว่าที่ออกจากบ้านมามันเพราะอะไร

ก็เลยสามีบอกกับน้องสาวบอก
ฝากไปบอกโจ้ด้วยนะมีอะไรก็มาคุยกันต่อหน้า

เท่านั้นแหละน้องสาวเธอก็วิ่งไปบอกสามีเลยบอก

โจก็มาเลยค่ะตะโกนด่าทอท้าทาย
เฮ้ยออกมาเคลียร์กันดิออกมาเคลียร์กันเลย

ก็อุ้มลูกเดินออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น

สามีกำลังกอดรัดชกต่ออยู่กับโจ้
แล้วเธอเห็นโจ้หยิบเหล็กขูดชาร์ป
แทงสามีต่อหน้าต่อตา

แต่เขาจำได้แล้วนะเขารู้เรื่องแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ยังทำใจไม่ได้เลย
ทำใจไม่ได้เลยมันเร็วเกินไป
ทางด้านพันธาเอกสุพัชชัยนาคขมิ้น

บอกว่าอยากร้องขอความเป็นธรรมให้ลูกชายด้วย

คดีนี้ต้องมีเงื่อนงำแน่

คดีเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะที่ผมโทรไปที่ตำรวจตำรวจก็เหมือนแบบว่าจะเบี่ยงเบียน เบี่ยงเบียนคดีแล้ว ซึ่งตอนนี้เราติดใจว่าเขาอาจจะมีการวิ่งเต้น

มาอาจจะมีอะไรวุ่นวายมากกว่านี้หรือยังไง ถูกต้องอาจจะมีอาจจะมีอะไรแบบวุ่นวายมากกว่านี้

เป็นผู้ชายที่แบบว่าไม่ปลอดภัย
กลับกลับบ้านทางนู้น เพราะเหมือน

เอาเป็นว่าตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้เนี่ยคือตำรวจสภปางศรีดาจังหวัด
ก็ในเมื่อครอบครัวผู้ตายร้องขอความเป็นธรรมมาก็เชื่อว่าตำรวจน่าจะดูแลคดีอย่างเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ